ตอนนี้ดิฉันทิตาภาสิริพิพัฒน์
หรือว่างานที่พูดด้วยว่าด้วยเรื่องของความปลอดภัยบนท้องถนน
ซึ่งมีรถเนี่ยเป็นปัจจัยเพราะว่าอุบัติเหตุส่วนใหญ่ที่เกิดขึ้นบนถนนตอนนี้นะคะ

ทั้งพฤติกรรมคนแล้วก็รถด้วย

แล้วก็วันนี้ปิ๊งจะมาทดสอบรถที่ได้รับรางวัลนะคะ
จากงานนี้เพราะว่าเขามีการประกวดกันเกิดขึ้นว่า
รถคันไหนที่ได้รับความปลอดภัยมากที่สุดนะคะ
ซึ่งตอนนี้ปิงก็อยู่กับชาวมาเลเซียคนหนึ่งค่ะ
You is the electronic stability control, uh, how the car. อ่าฮะ
วิธีการเปลี่ยนการมีความปลอดภัยคลิก
ความบรรจาภาพของใคร

เราอยากแผนการรับรันของความเปลี่ยน

เมื่ออังกษาที่ปฏิเสธ
ค่ะ ก็คุณชารัฟนะคะ บอกว่าวันนี้จะพาปิงขึ้นไปนั่งในรถนะคะ เพื่อโชว์ว่าถ้าเกิดรถอยู่ในสถานการณ์ฉุกเฉินเนี่ย ตัวรถจะสามารถปกป้องผู้ขับขี่ยานยนต์ได้อย่างไรบ้าง ด้วยระบบของเขาที่เป็นเรื่องของ Yeah.

E S C ก็คือ ค่ะ It's a generic name, yeah, E S C
ก็จะเป็นเหมือนประมาณว่าถ้าเกิดว่าเราสไลด์อะไรเงี้ยรถจะส่ายโยกขนาดไหน
แล้วก็จะทำให้ตัวคนหลุดออกมาจากจอ หลุดออกมาจากรถหรือไม่นะคะ

ขอบคุณมากนี่คือช่วยผม
โอเคไปกันดีกว่า
ค่ะ ตอนนี้ปิงก็กำลังจะนั่งแล้วนะคะแล้วก็

ว่ามันจะเร็วนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะ ทดสอบความเร็วกันด้วย
แล้วก็ทดสอบความปลอดภัยกันด้วยค่ะ โอเค
Is ready for demonstration. อาชารัฟเขาก็ต้อง เออมีการแบบว่าแจ้งเตือนก่อนนะคะ

ไม่ว่าจะ test รถหรือว่าขับรถปกติ
ก็ต้องรัดคาดเข็มขัดค่ะ
โอเคผมพร้อม

You.

Excited. ไม่น้อยช้า

ไม่ใช่ว่าใครจะมาขับก็ได้นะคะ
พี่ชรัฟนี่เขาก็ผ่านการ train มาเรียบร้อยแล้วนะคะ
ก็เป็นคนที่ทางโปรตอนเนี่ยเลือกว่า
โอเค เป็นผู้ขับขี่ที่ปลอดภัยที่สุดนะคะ เดี๋ยว staff ทีมของชารับนะคะ ก็จะมาติด ก ล้อง Yeah, setting camera, right? It's setting a camera, yeah. Yeah, maybe while while uh, we waiting for him.
It's fitted with six airbags. It comes with the front, passenger, side airbags and also curtain airbags. อ่าฮะ อ๋อ อ๋อ
ซึ่งก็เขาก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะว่ามีในประเทศไทยหรือยัง
แต่ว่ารถคันนี้เนี่ยได้ได้รับการการันตีค่ะว่ามีความปลอดภัยสูงนะคะ
เขามี airbag นะคะ ทั้งหมด หก six piece, right? Six piece, yeah. Yeah, มีทั้งหมด
หก ชิ้นด้วยกันนะคะ ตรงข้างหน้าคนขับ ตรงข้างๆ แล้วก็ตรงข้างๆ คนที่นั่งมาด้วยนะคะ

ทีนี้ค่ะก่อนหน้านี้นะคะ มีคนเตือนปิงว่าคุณกินข้าวเช้ามาเยอะหรือเปล่า
เพราะว่าการ test ครั้งนี้นะคะ อาจจะทำให้คุณแบบว่า เอามันออกมาก็ได้ แต่ว่าเดี๋ยวเราไปลองดูกันค่ะ

Oh my gosh.

ก็ให้เห็นว่าถ้ารถแบบสไลด์เนี่ย

ก็ เมื่อกี้เป็นการโชว์นะคะว่า
ถ้ามันเกิดสไลด์ฉุกเฉินเนี่ยมันจะเป็นยังไงคะ

เขาบอกเดี๋ยวเขาจะปิดระบบ อี เอส ซี ของรถคันนี้นะคะ
เพื่อดูว่าสุดท้ายเราจะเป็นยังไงนะคะ อ่า Okay, because uh, yeah.

You're trying to wet the surface to make it more more slippery. โอเค Okay. So the the, the, the maneuver will be more dramatic. ค่ะ โอเค เขาก็เตือนค่ะว่าเดี๋ยวจะอาจจะต้องกรี๊ดอีกรอบค่ะ ขออภัยนะคะ Yeah.
ก็คุณชาร์ฟนะคะบอกว่าตอนนี้เขาเอาน้ำมาฉีดเพื่อให้เห็นว่าถนนมันลื่นขึ้นค่ะ
แล้วก็ เป็นการจำลองสถานการณ์ว่าถ้าฝนตกแล้วจะเป็นยังไง
ต้องใช้เวลาแป๊บหนึ่งนะคะ เพื่อทำให้ถนนเปียกจริงนะคะ

เดี๋ยวปิ๊งถ่ายภาพตัวรถให้ดูนะคะ หลังลงขอไป
มีมีอยู่ตอนต้นแล้วค่ะตัวอย่างรถ
นะคะ ก็ This is the off button, eh?

เดี๋ยวเขาก็จะ

โอเคมีใครที่อยากจะเห็นเธออีกครั้ง
นี่ก็เป็นคนคุณชารัฟนะคะ ชาวมาเลเซีย ตอนนี้ ก็ Really? I like Bangkok. Very nice place.
อ๋อ how many time? Very livable.

Love Sukhumvit area. อ่า อ๋อ

ผมอยู่ที่สุขมวิท
ผมชอบที่สุขมวิท
Place. อ่าฮะ โอเค The food is great. I love pad thai, tom yum, all sorts. ค่ะ ก็ ทีนี้ ก็เป็น Yeah. You can go, that's not the problem.
รายละเอียดดี
ผมชอบปลาไทยคอมเมียม
คาโกฮินีก็อฟเตน

เขาจะเริ่มแล้วนะคะ
เขาจะเริ่มแล้วนะ คะ ค่ะ โอเค I'm ready. You ready? You ready? Okay, Ping. Yes. Ah, yes, yeah. Do you wanna join with us? Yeah. Oh my gosh, I have.
สนุกกัน
The Malaysia Automotive Institute. เดี๋ยวจะมีคนนั่งมากับเราด้วย

โอเคคุณต้องใช้เบลต์ปลอดภัณฑ์

ค่ะ จะมีคนนั่งมากับ เรา ด้ ว ย Yeah. It's not just gonna be you. It's Together with your tools, man. ค่ะ ปิ๊งสัญญา
ว่าคราวนี้ปิงจะไม่กรี๊ดโอเคป่ะนะ Okay, we'll move when uh, everyone.
ครับปิ๊งสัญญาว่าคราวนี้จะไม่คิด
Doing the uh, E S C off maneuver, so so that uh, อือฮึ

เราเกี่ยวงั้นทำอีเอสซีอิมัน

เพื่อให้ปิ๊ง
จากไทยเล็นด์มีเดีย
เราจะรู้สึกว่า
มีความละเอียดของสิสเต็ม

พร้อมหรือยัง

เขาบอกว่านะคะ เมื่อกี้นี้เป็นการทดสอบโดยการ

แล้วมีการปิดเนี่ยรถจะเหวี่ยง
แล้วก็หมุนค่ะ จนทำให้

Again. เดี๋ยวเขาจะ ขับแบบเมื่อกี้อีกรอบค่ะ On.

ถนนเปียกแล้วสมมติว่าฝนตกหนักๆเนี่ย

ก็เอาไว้ทดสอบเพื่อ
เพราะว่ามาเลเซียเนี่ยค่อนข้างให้ความสำคัญ

มีความระบบความปลอดภัย
สูงเนี่ยมาวิ่งบนท้องถนนจริงค่ะ
โอเคฉันจะปล่อยความรู้สึก
คุณโอเคหรือเปล่า
Maneuver. อือฮึ It will show that uh, the

มันจะแสดงความต่างกับความรู้สึกที่สุด
Is similar, but it ends with a totally different story. อือฮึ
เขาบอกว่าเดี๋ยวทดสอบอีกรอบเนี่ยจะได้เห็นอย่างชัดเจนเลยนะคะว่าตอน
ตอนเริ่มขับตอนถนนเปียกหรือว่าขับหนีสิ่งกีดขวางเนี่ย
จะมีความก็จะเหมือนเหมือนกันกับการทดส

นอนเพราะว่าเมื่อกี้รถหมุนใช่ไหมคะแต่คราวนี้

อย่างไรนะคะ ไปดูค่ะ ค่ะ โอเค Right. Oh, hang on. Another car taste, right? Yeah. Yeah, another car go there. Uh, it is the same system.
Right? Yeah, it's the same system. Okay. ไว้เลย ตอนนี้ต้องรอคิ

มันไม่สูงเท่าไหร่เพราะมันเต็มแต่เมื่อมันเต็มมันคือ๐๘๐๙
แต่เพราะมันเต็มแม้มันคือ๐๖มันคือ๐๖มันคือ๐๙
โอเคแล้วเราพร้อมแล้ว
Okay. Yeah. ค่ะ

หมดแล้วค่ะ

โอเคทุกอย่างโอเคทุกอย่างโอเค

แล้วเนี่ยรถจะไม่หมุนแบบเมื่อกี้เลยค่ะ ซึ่ง อันนี้นะคะ
เขาก็บอกว่าเป็นเทคโนโลยีที่เขานำไปใส่ไว้ในทุกรุ่นที่มีการวางขายนะคะ
ก็เป็นขั้นมาตรฐานนะคะของรถในปัจจุบันที่ควรจะมีอยู่ในรถทุกคันเพื่อป้องกัน

คุณพร้อมไหม

ไม่เป็นไรเป็นงานของฉัน

ฉันหวังว่าทุกอย่างที่เราบอกกับคุณ

เป็นความสำคัญของทุกคน

In ASEAN, uh, it meets the purpose. อ่าฮะ

แล้วก็ยกระดับในเรื่องของ
มาตรฐานการผลิตยศ
รถผลิตยานยนต์นะคะ ได้เป็นอย่างดี
อันนี้คือรถเอ่อ Proton Iriz นะ
นะคะที่ปิ๊งนั่งไปเมื่อกี้นี้นะคะ
หลายคนบอกว่าอยากอยู่ข้างนอกด้วย

หรือระบบว่าถ้าเกิดว่ามัน

รถสไลด์ลื่นอย่างเงี้ยค่ะ
ระบบพวกนี้จะช่วยอะไรได้บ้างนะคะ

One uh, from uh, Thailand media. ฮัลโหลสวัสดีค่

ได้เบรกฉุกเฉินอัตโนมัติเลยค่ะ ก็เดี๋ยว
เราจะไปดูว่าเบรกอัตโนมัติของวอลโว่เป็นไง โอ
Okay, so I'm I'm ready. All right. Okay, thank you very much. นี่ก็ภายในของรถ
ถวอลโว่นะคะ Thank you. แป๊บนึงนะคะ แบตจะหมด Could you hold on for one
Second. โอเค อย่าลืมนะคะทุกการขับต้องมี safety.
ค่ะ ก็คือตรงนี้นะคะเขาก็อันนี้ก็คือระบบเรื่องความปลอดภัยของเขา So
เพราะว่าที่รถ Volvo สามารถมีระบบเรื่อง การหยุดกระทันหันเพื่อป้องกันการชนคันหน้าเนี่ย
ก็เดี๋ยวรอคิวรถคันต่อไปนะคะกำลัง สอบแล้วก็ทดสอบระบบอยู่ค่ะ
ที่นี่นะคะมีรถหลายคันเลยค่ะ แต่ว่าเราจะพูดเรื่องของ รถที่ได้รับความปลอดภัยนะคะเป็นหลัก
เพราะว่าการจัดแบบนี้นะคะจะทำให้เกิดการกระตุ้นว่าการที่จะใช้ รถบนท้องถนนเนี่ย
นอกจากเป็นเรื่องของ พฤติกรรมผู้ขับขี่แล้วนะคะ ก็ยังเป็นเรื่องของความปลอดภัยของรถด้วยที่จะต้อง ได้มา ตรฐาน นะคะ Saya kita akan pergi sekarang.
ต้องแจ้งนิดนึงค่ะว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่มีอุบัติเหตุบ่อยที่สุดเป็นอันดับสอง ของโลกเลยค่ะ
แล้วก็มีผู้เสียชีวิตเยอะมาก โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปทดสอบระบบแล้วกันนะคะ
เพราะว่าหลายๆฝ่ายตั้งเป้าที่จะทำให้อุบัติเหตุบนท้องถนนลดลง
ทีนี้เนี่ยถ้าพฤติกรรมของประชาชนหรือคนขับเปลี่ยนแปลงไม่ได้นะคะ
คนที่เขาคิดรถส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็พยายามที่จะ ทำรถให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น
แล้วก็มีความปลอดภัยมากขึ้นอย่างการนำเอาระบบอัจฉริยะมาใส่ไว้บนรถนะคะ
เดี๋ยวเราจะพาไปดูรถอีกคันหนึ่งที่มาทดสอบเหมือนกันนะคะ
ชนคนด้วย หรือว่าป้องกันที่ทำให้ผู้ขับขี่เนี่ยไม่เกิดอุบัติเหตุเสียชีวิตหรืออะไรนะคะ

เลย I have.

คันนี้นะคะ อันนี้สมมุติว่ามีคนกำลังข้ามถนนค่ะ
รถนี้ก็เป็นรถที่จอดอัตโนมัติเหมือนกันนะคะ ก็ใช้ทำงานเป็นระบบเซ็นเซอร์คล้ายๆกันค่ะ
เดี๋ยวเราจะ test อีกสักรอบนะคะ แล้วก็ลากันไปสำหรับ

มีผู้โดยสารนะคะ ร่วมมานั่งกับรถด้วยค่ะ
ก็เพื่อทดสอบว่าเอ๊ะ ระบบความปลอดภัยนี้ป ลอดภัยได้จริงหรือเปล่านะคะ Hello.
แล้วก็เหมาะกับคนทั้งข้างหน้าข้างหลัง ไห มค่ะ Hello guys. Masuk dan pasang seat belt. Yes, this is a live. We live out for for Thailand Thai.
สวัสดีค่ะ
มี passenger สองสาวชาวมาเลเซียมาด้วยนะคะ

ฟลอาร์ดรีดาร์ฟังรีดาร์และแคมเมอร์
Three sensors, front radar, light radar, and camera. อือฮึ โอ เค So all three sensors will work.
แล้วจะประโยชน์หรือปล่อยอาบน้ำลงถ้าต้อง

แล้วกลุ่มการเปิดจะมี๑๔ฟิตในแถวของการได้

เน้นในเรื่องของการชนคันข้างหน้ามากกว่าเป็นหลักนะคะ เพื่อเป็นระบบที่ว่า
เราตัวผู้ขับขี่เดี๋ยวจะได้ไม่เจ็บหรือว่า มีความเสียหายมากนะคะ ส่วนข้างหลัง
เนี่ยก็คือถ้าเกิดว่ารถคันหลังเนี่ยขับรถ ทิ้งระยะห่างกับคันข้างหน้าอยู่แล้วนะคะ ก็จะ ไม่เกิดอุบัติเหตุชนอย่างแน่นอน
โอเค เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะ ทดสอบอี ก รอบนะคะ เขา จะไปอยู่ที่ You're gonna read the speedometer. twenty.
สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ค่ะ แล้วก็อันนี้ เขาไม่ได้มองถ นนเลยนะคะ Twenty-four, twenty-six, twenty-seven, twenty-eight. โอเค ค่ะ ก็ เป็น ค่ะ That's your foot braking. Right? Saya tak tengok ke depan. Okay. So I wasn't paying attention.
โอเคค่ะ
An object in front, and it saves us. ค่ะ
ก็นี่ก็เป็นการ อีกรอบหนึ่งที่เรา test เรียบร้อยแล้วนะคะว่า
ถ้าเกิดว่า มีการ object สิ่ง กีดขวาง อ ยู่ด้าน หน้า นะคะ รถก็ จะ หยุด ระบบของ เขาเอง ค่ะ Aha. Kalau lebih daripada tu? Kalau lebih daripada tu, dia sampai lima puluh dia boleh avoid collision. Aha. Kalau
โอเค

ที่นำมาวิ่งบนท้องถนนจริงนะคะ ก็อยากจะ

บัติเหตุเนี่ยมีหลายอย่างด้วยกันนะคะ

ตัวผู้ขับขี่ค่ะจะต้องมีความ
รับผิดชอบต่อการใช้ท้องถนนมากขึ้นนะคะ
ต่อให้รถมีความ

หรือว่าปลอดภัยขนาดไหนนะคะ ถ้าเกิดว่าคนขับขี่ยังประมาทอยู่นะคะ ก็จะสามารถสร้างความเดือดร้อนให้กับผู้ใช้ท้องถนนคนอื่นๆได้ค่ะ วันนี้นะคะทิตาภาสิริพิพัฒน์ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ก็รายงานสดจาก
ประเทศมาเลเซียที่สนามแข่งรถ
ทดสอบรถเซปังอินเตอร์เนชั่นแนลค่ะ